เคลื่อนพ่อออกจากศาลา

พอพี่ถือรูปพ่อนำขบวนอะ แค่แค่แค่ตั้งขบวนอะพี่พี่รับไม่ได้ไงว่านี่คือเป็นแค่เป็นรูปพ่อ
แต่มันมันมันว่ามันไม่ใช่เป็นการแสดงนี่มันเป็นเรื่อง ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องละครมันเป็นเรื่องจริงว่า
พี่กำลังจะเคลื่อนพ่อไปที่เมน เป็นที่เมนลอยเนี้ย แต่ก็ร้องไห้ จิ้ม
จิ้มเขาก็เลยบอกว่าไม่เอานะไม่ร้อง ต้องไม่ร้อง
พ่อต้องให้เข้มแข็งพ่อเขาชอบสนุก
แต่อยากจะบอกกับน้องว่า
มันไม่ใช่แบบว่าห้าสี่สามสองแล้ว action มันไม่ใช่

ด้วยแต่พ่อเขารู้ว่า เราเป็นคนนิสัยยังไง
แบบว่าคนที่แบบว่า
เป็น สนุกก็สนุกออกมาเสียใจก็เสียใจออกมามันไม่มีการแบบว่าจะปกปิดเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็น คน อะไรมันทำให้พี่จุ๋มกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยคะพี่จุ๋ม ก็อย่างที่บอกอะมัน
คือเรื่องจริง เนี่ยพ่อเราจริงๆอะเราเคยเห็นแต่ว่า คนอื่นเขาสูญเสีย สิ่งที่รักที่สุดในชีวิตว่าเป็นยังไง มันนี่แหละ แล้วเหมือนคุณพ่อก็เป็นห่วงพี่จุ๋มมากที่สุดในบรรดาลูกๆทั้งสิบสี่คน คือ พี่เป็นลูกจริงๆเป็นลูกคนที่สี่
แต่สองคนพี่สองคนได้เสียไป
เสียไปแท้งสองแล้วก็เสียสอง
จริงแล้วสรุปแล้วจะเป็นเป็นลูกคนที่สี่
เมื่อเราเป็นลูกคนต้นๆจะต้องดูแลน้องๆ
พ่อจะต้องแบบว่าจูงพี่ชายไปตีกอง
พี่คนนี้คนนั้นที่ว่าหน้าหน้าเหมือนพ่อมากคนนั้น

รองลงมาก็คือเราเราก็จะมีน้องสาว

พ่อจะนำพาเพื่อไปทำงาน

แต่ตอนช่วงไม่มีงานพ่อไปอยู่คณะยอดชายดวงใจ
ก็พาลูกไปบอกว่าเนี่ยลูกสาวเล่นแสดงเป็นนางเอก
แล้วก็มีจิ้มเป็นโจ๊กสองคนพี่น้องเอาไปไปฝากไว้
แล้วมาตอนหลังก็มาเป็นนักร้องอยู่ที่ที่บ้านโป่ง
ก็เป็นไนท์คลับอะไรพ่อก็จะเอา โน้ตที่พ่อเขาเขาร้องอยู่
ที่ว่ามีนักร้องพ่อก็จะเอาเขียนโน้ต
แล้วพ่อเอาซีล็อกมาให้เราเขียน
สมัยก่อนน่าจะไม่มีซีร็อกก็มาให้นั่นคือพ่อทำมาทำนำพาไปทำมาหากิน
แล้วก็ไปฝากที่นครหลวงคาเฟ่มาจากบ้านโป่ง
เพื่อจะทำเงินไปเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง
พ่อก็จะคอยคอยเหมือนกับแบบเป็นเฮดดูแลดูแลลูกให้ทำมาหากิน
พอเกิดมีการเชียร์กันขึ้นก็เลยก็เป็นพ่อที่เป็น
ที่จะขอบอกว่าทุกคนว่าพ่อเนี่ยเป็นอะไรที่
ดูแลให้ลูกใช้ชีวิตยังไงจะบอกจะเตือนจะสอน
แล้วก็จะให้ทำมาหากินพ่อเคยเคยสอนว่า
เก็บเงินนะลูกเก็บเงินไว้
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราเก็บไว้เมื่อลำบาก
เราจะได้เอาเงินก้อนนั้นเนี่ยออกมาอยากจะขอ ขอโทษพ่อว่าที่ ที่หนู เก็บเงินไม่ได้นะ
เพราะว่าสมมติป๋ามีเงินอยู่ล้านหนึ่งล้านเนี้ยแล้วป๋าก็ไปกู้มาอีกล้านหนึ่ง
แต่มันเป็นเงินเสียดอกเบี้ย แล้วเราอะเก็บเงินไว้ถามว่าเราทำใจได้ไหม

เราก็เสียเพราะเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าต้องการจะต้องใช้เงิน

ก็เป็นคนบอกว่าอย่าให้กูรู้นะว่ามึงเก็บเงินไว้อะไรอย่างเงี้ย
เลยแบบคือคือรักรักป๋ามากและรักสามีมาก
ก็ อยากให้ทำอะไรก็ ทำตามทุกอย่าง ว่า ควร จะเป็นเยี่ยงนั้นเยี่ยง นี้

อยากจะเป็นคนซื่อที่แบบเป็นคนดี
เขยคนนี้ดังมาก เราก็จะดูแลลูกหลานทุกคนแล้วทุกๆคนเนี่ยเขาจะจะจะรักเราไม่ว่าเราจะมีงานอะไรที่เหมือนที่พ่อพาเราไป
เราก็จะพาน้องๆไปถ้าเราสามารถ ดัน ได้เพราะ ว่าพ่อจะ รู้ว่า เราจะเป็นคน แบบ นั้น ลูกหน้าอา ลูกหน้าอา อ่า ลูก เยอา เออ อัน นี้ลูกเยอาอยู่ได้ใช่ จากนี้จะทำยังไงให้ พ่อหาย ห่วง ดีคะพี่ จุ๋ม โอ้โห นี่ยาก ยาก นี่นี่ความจริง ญาติพี่เยอะมากพี่รับคือตั้ง ปณิธาน ไว้ว่า
จะเป็นคนเข้มแข็งจะไม่ไม่อ่อนแอแต่ว่าการร้องไห้หรือจะเปรียบว่าเป็นการอ่อนแอ แต่ขอเข้มแข็งในการสู้ชีวิต
ทำมาหากิน แต่ หนูสูญเสียพ่อ หนูเข้ม แข็งไม่ได้ ไม่ได้ เข้ม แข็งไม่ได้จริงๆหนู ต่อ ไปนี้ ไม่มี อ่าเอา อ่าลูกเฮียอาก็ขออนุญาตว่านิดหนึ่งว่าบางที สื่อมวลชนเขานั่นนะฮะขออนุญาตนิดหนึ่ง อ่านั่งแล้วก็ถ่ายนะครับ ขออนุญาต ลูกเฮียอาสวัสดีครับ ครับ ได้ได้
พ่อไม่เคยมองว่าเราเป็นลูกที่แก่
อยากทำแบบนี้นะแต่มันมันคือออกมาจากความรู้สึกอะ
เราสูญเสียพ่อ กลับไปบ้านกลับไปบ้าน เปิดเปิดโทรศัพท์ดูก็มีแต่เรื่องพ่ออะไรอย่าง เงี้ย ร้องไห้จนปวดหัวไปหมด เลย เราอยากให้รู้ว่าเพราะว่าพ่อเราไม่ตายอีกแล้ว พ่อ ตายก่อนใช่ไหมถึง พ่อ
พ่อเขาก็มายืนข้างๆแล้วพ่อเขาบอกว่า เขาเรียกเขาเรียกตั้งแต่ ยังไม่ได้เข้า
อีจุ๋มอีจุ๋ม ตา มึงอะ ตามึง อะแข็งไป แล้ว คือ ก็ ร้องเพลงคาเฟ่พี่ก็เล่นตลกคาเฟ่แต่อยู่แฟลต
อย่าทำแบบนี้ไม่ดีลูก อย่าทำทำให้มันสนุกสนานมันไม่มีอะไรหรอก
เขาเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราก็เลยขำว่า
พ่อต้องมาคอยสะกิดว่าเราเป็นคนแบบนี้อะไร
ที่บอกว่าอะไรก็แสดงออกมาหมดอะชอบก็แสดงออกมารักก็แสดงออกมา
เกลียด แต่พ่อบอกว่าเกลียดใครก็อย่าไม่ต้องไปแสดงให้เขารู้
มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลย พ่อจะคอยสอนตลอดเวลา
ค่ะจากนี้ถ้าพี่จุ๋มมีเรื่อง ไม่สบายใจ พี่จุ๋มจะหาที่พึ่ง จากที่ไหน คะ ตา มีเรื่อง ประกาศนะครับ สำหรับแขกที่มา ช่วยงานนะครับ ถ้าท่านใด หิวนะ ครับ มี ร้านก๋วย คงจะ เป็นพี่ๆ น้องๆ
แล้วก็ ยัง ยัง ขอบคุณ ฟ้า ว่า ยังมีแม่ ยัง มีแม่ไว้ให้เราได้กอด ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอก นะครับนะฮะ ไป ซื้อกินกันก่อนได้นะครับ เฮ้ย แจก ที่ มีของกิน
มีแม่เหลือไว้ให้กอดอีกคนหนึ่ง

มี ขนมเปี๊ยะขั้น เทพนะของพี่เทพโพงามอยู่ ด้านด้านโน้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าแม่ แม่จะไม่ค่อยขี้เล่น
แม่จะไม่ค่อยหยอกแม่ จะเหมือนกับ แม่ แม่ จะเหมือน จิ้ม ครับแล้วก็ใครมีลูก หลานก็ เอา มาแจกอ่า
จะเหมือนพ่อ จะขี้เล่นจะแบบว่าเหมือนอะไรก็แสดงออกมา
ที่เป็นแฟนคลับที่ จากนี้จะสัญญาอะไรกับคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะให้คำ
ที่ จะมาร่วมงาน วัน นี้ของ ที่ระลึกมี แจกเป็นพันๆ ชิ้น เยอะ มาก แยกออกมา เนี่ยหลายพัน เพราะว่า มีอย่างละ เป็นพัน เพราะฉะนั้น ไม่น่า ไม่น่า ไม่ต้องสัญญาอะไรไหมคะ จะ สัญญาว่าจะเข้ม แข็ง ในเรื่อง ทำมา หากิน ถ้าเรื่องอะไรอ่อนแอก็จะรีบสลัดมันออกไปแล้วจะลุกขึ้นมาทำมา
เหมือนที่ พ่อเป็น พ่อเป็นคนขยัน พ่อ พูด ว่าอย่า หมิ่นเงิน น้อย อย่าคอยวาสนา เงินน้อยนิดมันก็คือ เงิน ทำมา หากิน อย่าหวัง แต่พึ่งคนอื่นเขา พึ่ง ตัวเอง ให้มาก เบียดเสียดอยากให้เป็นไม่โกลาหล ได้ แน่ๆ และที่สำคัญนะครับสิ่งที่ขอร้องคือว่า เรื่องของ การ ไลฟ์ สดนะ ครับ ช่อง Facebook ตัวเองเนี่ยคือ รบกวนให้ทางมีกล้องทีมงานอยู่แล้ว สามารถเขามีถ่ายทอดสดอยู่แล้วนะครับ มีสื่อหลายสื่อหรือไม่ว่าจะเป็นข่าว